ที่ให้นักเรียนชายมานวดอวัยวะเพศ
ถือเป็นการกระทำอนาจารย์ก็ถูกแจ้งจับแล้ว
แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้มียายของนักเรียนชั้นปหก
แฉอีกรายนึงนะคะบอกว่าหลานเขาเนี่ย
ก็โดนเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันถึงสองครั้งด้วยกัน
แล้วบอกว่าไม่ยอมจะเอาผิดให้ถึงที่สุดค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ไปพบเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งเพื่อที่จะตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะคะ
หลังจากที่มีประเด็นข่าวที่ไปอนาจารย์นักเรียนชั้นปสามและปห้า
แล้วหลังจากนั้นก็มีนักเรียนชั้นมหนึ่งออกมาเปิดเผยซ้ำ
ว่าเมื่อห้าปีก่อนก็โดนเจ้าอาวาสคนนี้กระทำเหมือนกัน
ไปที่วัดแล้วก็เชิญตัวนะคะไปพูดคุยกันต่อ
ที่สถานีตำรวจภูทรลำดวนในอำเภอกระสัง
แต่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่ายังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานบอก
ตอนที่ไปถ่ายทำบนสถานีตำรวจเนี่ย
ก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งไม่พอใจด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่ไปถ่ายทำไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ
บอกว่าทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ
ทางด้านนางทองทิพย์ภูศรีมานักพัฒนาการสังคมชำนาญการพิเศษ
บอกว่าต้องสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดค่ะ

แล้วก็จะมีอีกหลายหน่วยงานที่ร่วมกันสอบเรื่องนี้
ซึ่งก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ซึ่งเจ้าอาวาสเองเนี่ยยังปฏิเสธว่ายังไม่ได้กระทำกับเด็กค่ะ
เบื้องต้นกำลังหาข้อมูลที่

ก็คงต้องลงคุยกับครอบครัวน้องค่ะ
ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
แล้วก็มีกลุ่มผู้เสียหายที่เป็นเด็ก กี่คนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องขอข้อมูลก่อนที่ละเอียดกว่านี้ค่ะ
ข้อมูลในเชิงลึกต้องคุยกับครอบครัวของน้องผู้เสียหายด้วยค่ะ

ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีการ มีผู้เสียหายมาแจ้งความค่ะ
ก็ไม่ได้มีเท่าที่เป็นข่าวนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้มีคุณยายของเด็กนักเรียนชายชั้นป
ที่ออกมาให้ข้อมูลกับครูตอนแรก
ก็มาพบพนักงานสอบสวนยืนยันว่าจะเอาผิดกับเจ้าอาวาส

มียายของเด็กปหกนักเรียนชั้นปหกมาแจ้งความ กล่าวหาเจ้าอาวาสอีกรายหนึ่งค่ะ
บอกว่าหลานเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกถูกเจ้าอาวาสคนนี้กระทำแบบเดียวกันเลย
กับเด็กปสามปห้าถึงสองครั้ง
แต่เขาไม่กล้าเล่าให้ยายฟังจนกระทั่งมีข่าวอันนี้ออกมา

ยายบอกหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของหลานตัวเองด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวก็ต้องจับตาดูนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะจบยังไงนะคะ